เหตุการณ์นี้คือเหตุการณ์เพื่อนรักเพื่อนร้ายครับ
เคยเป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อนนะฮะแต่ว่าหลังๆห่างกันเจอกันอีกทีก็ไม่คิดว่าเขาจะมาทำร้ายเธอ
คนที่ทำร้ายร่างกายเนี่ยชอบทำร้ายผู้หญิง
หาเรื่องคนไปทั่วแล้วตอนนี้ก็ยังจับไม่ได้ด้วย

คนเสื้อสีแดงคือคนก่อเหตุครับ

โดนดึงไปเธอพยายามจะสะบัดหลุด

หน้าจอ โทรศัพท์เขาเหมือนไฟมันสว่างอยู่นะ ใช่

ไม่รู้ว่าถ่ายคลิปหรือว่ากำลังคุยกับใครหรือเปล่า
หรือทำไมไฟหน้าจอมันสว่างแบบนั้น

จากเมื่อกี้มีสามคนในคลิปใช่ไหมฮะ ค่ะ

นี่เราซูมภาพไปใกล้ๆนะครับ

เธอบอกว่าแล้วที่น่าเจ็บใจคือ
คนที่ก่อเหตุก็เคยเป็นเพื่อนรู้จักกันมาก่อนด้วย

เวลาผ่านมาจะร่วมเดือนแล้วยังจับคนก่อเหตุไม่ได้เลย

ไปหาเรื่องทำร้ายตบตีข่มขู่ผู้หญิงอีกหลายคนด้วย

เกิดขึ้นช่วงค่ำสองมีนาคมที่ผ่านมาครับ
คนเจ็บเธอไปแจ้งความแล้วที่สภ.เมืองสุราษฎร์ธานี
เอาคลิปนี้มาโพสต์แล้วก็มีข้อความที่เล่าเรื่องราวเบื้องต้น
บอกว่ากลุ่มวัยรุ่นชายห้าคน นำทีมโดยสีแดงครับ
เสื้อสีแดงคนนั้นเนี่ย รุมทำร้ายร่างกายวัยรุ่นเสื้อดำ
เกิดขึ้นหน้าร้านโทรศัพท์แห่งหนึ่งในพื้นที่ตัวเมืองสุราษฎร์นี่นะฮะ
แล้วทำไมยังจับไม่ได้ ผู้เสียหายเองก็สงสัย
เราไปคุยกับผู้เสียหายครับชื่อว่านางสาวสมฤทัยหรือว่าเอิญอายุ ยี่สิบ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าเธอเคยเป็นเพื่อนกับกลุ่มคนที่ก่อเหตุนั่นแหละ
แต่ว่าหลังๆเนี่ยไม่ค่อยได้คุยกัน วันที่เกิดเรื่องเนี่ย
คนก่อเหตุสองคนในกลุ่มนั้นเนี่ยมาหาเธอแล้วเรียกเธอออกไปคุยหน้าร้าน
ก็เลยเป็นที่มาของภาพว่าเอ๊ะทำไมตอนแรกมีแค่คนเสื้อแดง
กับคนเสื้อสีเหลืองที่อยู่ตรงนั้นแล้วเธอก็ออกไปคุยสักพักหนึ่งครับอุ้ย
มีคนเดินออกมาจากจุดที่ซ่อนตัวอยู่อีกหลายคนเลยเธอเลยจะเดินกลับแล้ว
จะเข้าร้านเขาไม่ยอมฮะ ดึงเธอไว้แล้วก็ชกต่อยเธอเลย
จนเธอล้มอะ แล้วหยิบมีดจะแทงเธอด้วย เดี๋ยวลองดูนะครับ
สภาพที่เธอบาดเจ็บอะ โอ้โหเลือดกลบปากหน้าตาบวมปูดเลยฮะ
คุณผู้ชมคุณมิ้นครับ แล้วเธอต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลถึงสองวันนะ
เนี่ยฮะตาซ้ายเอ่ยปากแตก รักษาตัวในโรงพยาบาลสองวันเสร็จแล้ว
หลังจากนั้นพอออกมาคืออาการก็ค่อยดีขึ้นแต่ที่ยังไม่หายคือความกลัวในจิตใจ
หวาดภาวะไปหมดไม่กล้าไปทำงานไม่กล้าออกจากบ้านครับ
ไม่กล้าอยู่ที่ไหนคนเดียวด้วยตอนนี้ไปไหนต้องมีคนไปเป็นเพื่อน
ตำรวจสภเมืองสุราษฎร์บอกว่ารู้ตัวคนก่อเหตุแล้วและส่งหมายเรียกไปแล้ว
ถ้าเรียกสองครั้งยังไม่มาจะเจอหมายจับนะฮะ แต่จนถึงวันนี้ก็ยังจับตัวคนก่อเหตุไม่ได้

ถามหาปมเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรไหม
กับเหตุการณ์ที่เราเห็นในคลิปนั้นที่เพจดังเอามาแชร์เนี่ย เธอ
ยืนยันว่า เธอก็ยังหาสาเหตุไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะ
เหมือนกับถูกเรียกออกไปแล้วก็รุมทำร้าย เธอเล่าให้ฟังแบบ
นี้ครับ เมื่อก่อนเธอมีแฟน แฟนของเธอเนี่ยเป็นเพื่อนกับนายเดีย
ก็คือคนที่ก่อเหตุ เคยกินเที่ยวด้วยกันระยะหลังก็ห่างๆกัน
ตัวของเธอไม่ได้มีปัญหากับนายเดียนะครับ เชื่อว่าเพื่อนสาว
คนสนิทคงไปเป่าหูในเดียมั้ง เป่าหูให้ร้ายเธอวันละนิด
วันละนิดวันละนิดจนในเดียเริ่มเชื่อ หาว่าเธอเนี่ยเอาเรื่อง
ของในเดียไปโพลธนาเล่าให้คนนู้นคนนี้ฟังในทางที่เสื่อมเสียเธอ
ยืนยันว่าไม่เคยเอาเรื่องของในเดียไปพูดไปเล่าให้ใครฟัง
แล้วสุดท้ายเธอก็ถูกทำร้ายร่างกายครับไม่รู้ว่าในเดียไป
เชื่อได้ยังไงหรือ หูเบาเพราะอะไร ปมเหตุนี้หรือเปล่าเธอ
สงสัยเรื่องนี้นะครับ นอกจากเธอแล้วเพื่อนๆอีกหลายคนก็
เคยถูกนายเดียเนี่ยทำร้ายร่างกายและส่วนใหญ่นายเดียชอบทำร้าย
ร่างกายผู้หญิงและทอมหรือคนที่สู้เขาไม่ได้นี่คือสิ่งที่
เธอเล่าครับ เนี่ยฮะ นอกจากนี้หลังจากเกิด เก่งกับผู้หญิงอย่างนี้
เหตุเนี่ยกลุ่มนั้นเนี่ยอ้างว่าจะมาทวงหนี้ซึ่งไม่จริง เธอ
ไม่เคยไปยืมเงินใครแล้วเธอเชื่อว่า ผู้หญิงที่ชื่อฝน ซึ่ง
เป็น เพื่อนของ ในเดีย น่าจะรู้เห็น เหตุการณ์ที่ เขามารุมเหมือน โพสต์ด่ากันไปโพสต์ด่ากันมามัน ก็ไม่จบแล้วเหมือนเขาอะ
ทำร้ายเธอด้วย เพราะมีการวิดีโอคอลให้คนชื่อฝนดูครับเธ
บอกแบบนี้นะฮะตอนที่เธอกำลังถูกรุมถูกชกนั่นน่ะมี
เธอเนี่ยเที่ยวเอาเรื่องของเดียไปโพนทนาเอาเรื่องของฝน
ประจานไปพูดไปเล่าให้คนนู้นคนนี้ฟัง นี่ครับ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ ปรากฏว่า คนเสื้อสีเหลืองที่เราเห็น
ไฟหน้าจอสว่าง ซึ่งไม่รู้ว่าใช่ การวิดีโอคอลให้คนชื่อฝนดูหรือเปล่า อืม
แบบที่คนเจ็บเขาเล่าเมื่อกี้นี้ ผู้ชายเสื้อเหลืองคนเมื่อกี้ครับ ค่ะ
ปรากฏว่าโทรศัพท์มาเคลียร์และขอโทษ แต่ปรากฏ ผู้บาดเจ็บบอกว่าพอแล้ว
ทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมายแล้วตอนที่เขาไปเจอตำรวจก็ไม่พูดความจริงด้วย
อยากให้ตำรวจจับนายเดียให้ได้เพราะว่านี่หนึ่งเดือนแล้วยังหนีอยู่เลย
ฟังเสียงผู้เสียหายเล่าเหตุการณ์ครับ เราไม่ได้เอาเรื่องอะไรของเขามาพูด แต่ว่าเขาเหมือนเดินพอเราเดินออกไปอะเขาก็ยิ่งพาเดินไปเรื่อยใช่แล้วเหมือนเหมือนประมาณว่าเขาอาจจะเห็นกล้องหรืออะไรประมาณนี้แล้วเหมือนเดินไปอะ มันจะมีเพื่อนเขาอะเดินออกมาเรื่อยๆแล้วเราด้วยความ
เราออกไปคนเดียวแล้วเราคิดว่าน่าจะไม่ปลอดภัยแล้วเรากำลังจะเดินกลับแล้วเขาก็เลยแบบดึงคอเสื้อไปแล้วก็ต่อยเลย
ก็คือล้มล้มหมัดแรกเลย แล้วก็ซ้ำ
วันนี้เธอดีขึ้นแผลหายแล้วแต่ว่าจิตใจยังกลัวอยู่นะฮะ
และนี่คือคนก่อเหตุที่เธอบอกว่าตำรวจจับให้ได้โดยเร็วหน่อยเถอะ

ที่เคยถูกนายเดียทำร้ายเธอชื่อคุณเกวลินอายุยี่สิบสองก็รู้จักกันกับเอิญ
คนเมื่อกี้นี้ที่โดนทำร้ายร่างกายเหมือนกัน
คุณเกวลินเล่าให้ฟังบอกว่าโอ้ยเธอก็เคยโดนกันยายนปีที่แล้วเนี่ย
ในเดียบุกมาตบเธอถึงที่บ้านแต่เธอฮึดสู้นะตอนนั้น
ก็เลยเอาปืนจะออกมายิงเธอแต่ว่ากระสุนด้านครับ
เธอไปแจ้งความแล้ว คดีก็ยังไม่คืบเหมือนกัน
นี่คุณเกวลินบอกนะฮะ แล้วล่าสุดเนี่ย
เอิญก็โดนกับตัวแล้วก็ยังจับไม่ได้อีกเหรอเนี่ย
เธอเล่าให้ฟังในรายละเอียดครับบอกว่า
ไปเอาทองเขาไปทำไมเธอบอกว่าไม่ได้เอาไปแล้วถามหน่อยทองปลอมจะขโมยเพื่อ
ก็ยังไม่วายครับที่ใน เดียจะมาหาเรื่อง ค่ะ
นายเดียเนี่ยทำร้ายเธอนะฮะตบใช้มีดใช้ปืนขู่
จนกระทั่งมารู้อีกทีอ้าว วันที่เธอถูกทำร้ายร่างกายเนี่ย
แท้จริงแล้วมันเป็นเพราะความหมั่นไส้ของฝั่งนายเดียมากกว่า อื
ในเดียและกลุ่มเพื่อนพยายามจะหาเรื่องเธอครับ
โดยในเดียมีคดีทำร้ายร่างกายผู้หญิงและทอมมากกว่า สามสิบ คดี
ไม่ถูกจับสักที นี่เป็นอีกหนึ่งคนนะครับ
ที่วอนขอให้ตำรวจจับกุมในเดียให้ได้โดยเร็วเพราะถือว่าเป็นภัยสังคมครับ
เป็นคนอันตรายเขาทำร้ายผู้หญิงมาหลายคนแล้วค่ะใน
ในนั้นน่ะในแบบ
ในโรงพักอะค่ะคดีเขายาวเป็นกว่าสามสิบอะค่ะ

แล้วก็แบบไม่มีใครทำอะไรเขาได้เลย

บริเวณหลังที่ว่าการอำเภอเมืองสุราษฎร์ครับ
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าไม่เห็นในเดียมาครึ่งปีแล้ว
สงสัยว่าหลังก่อเหตุเนี่ยคงหนีไปแล้วล่ะ
ที่ผ่านมาชาวบ้านบอกโอ้

พฤติกรรมไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วย
แล้วหาเรื่องทำร้ายคนนู้นคนนี้ไปทั่วนะครับ

ทางตำรวจว่ายังไงบ้างอะ เพราะว่านี่ก็หลายคนที่บอกว่าเอ๊ะคดีเหมือนจะไม่คืบนะฮะ ตำรวจสภ.นั่นสิ อืม เมืองสุราษฎร์ครับบอกว่าอยู่ระหว่างการตามตัวในเดียมาดำเนินคดี เบื้องต้นตรวจสอบแล้วในเดียเขาอยู่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่งไงชุดสืบออกหาเบาะแสแล้วคาดว่าคงตามตัวได้ไม่ยาก ก็หวังใจว่าจะตามตัวได้โดยเร็วแล้วก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายครับเพราะว่า
กินไม่ได้นอนไม่หลับและหวาดภาวะอยู่ตอนนี้ครับ